แต่ว่าคนที่ประสบเหตุรอดตายราวปฏิหาร
แต่ให้คุณผู้ชมดูว่ารอดตายแต่อะไรกระจายอยู่เต็มถนนไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นจังหวะที่แม่ค้ารถพ่วงนะฮะ
ซึ่งรถพ่วงคันนี้ขายไส้กรอกอีสาน
แล้วรถจักรยานยนต์ตามหลังมาคุณพุ่งชนมาเต็ม
กลางส่วนต่อพ่วงนะฮะระหว่างรถจักรยานยนต์
กับส่วนต่อพ่วงไส้กรอกคุณ ดูสิฮะ
ตรงนั้นคือบรรทุกมีมีไส้กรอกแขวนเอาไว้ขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียกว่าโอ้โหชนกลางลำเลยนะฮะ
แจ้งวัฒนะย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
บันทึกภาพไว้ได้เห็นจะแต่มันจะค่อนข้างมืดไปหน่อยนะครับ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
บอกว่ารอดตายปฏิหารชัด
เพราะนอกจากเกิดเหตุการณ์รถจักรยานยนต์
มาชนรถพ่วงขายไส้เกาะอีสานแล้ว

นั่นคือรถพ่วงสิบแปด

รถใหญ่อยู่ข้างเลยนะครับ
แล้วก็ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ศีรษะหรือว่าหัวของป้าคนขายไส้กรอกเนี่ย
แทบจะไปอยู่ใต้ล้อรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อแล้วคุณ

ของนี่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป้าแขวนอะไรหรือเปล่า

แล้วก็มีการระบุพิกัดนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็น
สอบถามไปถึงป้าขายไส้กรอกอีสานแหละ
คุณป้าคุณป้าขายของดีเออห้อยของดีอะไร
เพราะว่าอย่างที่เห็นคุณไส้กรอกอีสานกระจายเต็มถนนเลย

คนโพสต์ก็ตอบกลับไปบอกว่าป้า
ป้าเขาเปิดเผยออกมาบอกว่าแขวนหลวงพ่อรวย
งานนี้หลวงพ่อรวยราคาพุ่งแน่นอนเขาบอกแบบนี้นะครับ
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุยับเหมือนกัน
เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
ชนเสาไฟฟ้าเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นสภาพรถ
ด้านหน้ารถพังยับเยินเลยนะครับ

ล้อด้านซ้ายหลุดกระเด็นจอดขวางอยู่กลางถนนเละไหมฮะ

ก็ตรงโคนเสาไฟมีรอยเฉียวชนอย่างแรง

คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แก้มขวา

ซึ่งคนขับเป็นข้าราชการตำรวจ
ยศร้อยตำรวจเอกสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือว่าตมนี่กำลังนั่งมึนงงอยู่นะฮะ
ร้อยตำรวจเอกคนนี้นะครับให้การบอกว่า
ผมเองกำลังขับรถจะกลับบ้านโดยใช้ถนนผนโยธิน
ซึ่งระหว่างที่ขับอยู่นะฮะจู่ผมเกิดอาการวูบ
ผมยอมรับเลยผมรู้ตัวเลยตอนนั้นวูบนะ

แต่มารู้อีกทีมันเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงไปแล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสนบางเขนก็เตรียมตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่นะคะเรื่องบนท้องถนนก็มีความพร้อมของคนขับเอง
ความพร้อมของรถที่เราขับแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ

เพื่อให้ระมัดระวังกันนะคะสำหรับการใช้รถใช้ถนนค่ะ